กำลังจะกลับมาพูดถึงใหม่อีกรอบนะครับ
เมื่อมีการสับเปลี่ยนรัฐมนตรีเจ้ากระทรวง
คนใหม่คืออาจารย์อุตมะเขาบอกว่า
เดี๋ยวจะนำเรื่องนี้กลับมาคุยมาหารือ
และเตรียมดำเนินการจริงในประเทศไทยครับ
มีรายงานข่าวจากวงการผลิตรถยนต์นะครับ

หลังจากที่รัฐมนตรีคนใหม่เข้ามารับตำแหน่งนะครับ
คุณอุตมะสาวนายน รัฐมนตรีอุตสาหกรรมป้ายแดง
และจัดตั้งคณะทำงานชุดเฉพาะกิจขึ้นมา
เพื่อจะกำหนดมาตรการขับเคลื่อนอุตสาหกรรมรถยนต์ไฟฟ้า

จะบรรจุการส่งเสริมการลงทุนรถยนต์ไฟฟ้า
จากเดิมเนี่ยจะมีแต่รถยนต์ไฟฟ้าส่วนบุคคลแบบแบตเตอรี่อย่างเดียว
ซึ่งนายกรัฐมนตรีนั่งเป็นประธานพิจารณานะครับ

ต้องมีแผนการผลิตชิ้นส่วนสำคัญภายในประเทศ ห้า รายการ
ก็ประกอบไปด้วยมอเตอร์จะทำยังไง

จะทำยังไงจัดการยังไงต้องชัดเจน

นะครับก็ได้แก่การยกเว้นเงินภาษีเงินได้

สามารถนำเข้าชิ้นส่วนสำคัญ ห้า รายการ

แต่คนที่สนใจจะลงทุนผลิตรถไฟฟ้า

คุณจะต้องยื่นขอรับการส่งเสริม

ภายในเดือนธันวาคมปี สองห้าหกศูนย์ นี้เท่านั้น

และโฆษกกลุ่มอุตสาหกรรมยานยนต์นะครับ
อย่างคุณสุรพงศ์ภัยศิษฐ์พัฒนพงศ์เนี่ย
ของสอทสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย

ผู้ผลิตรถยนต์ส่วนใหญ่ในประเทศ

ส่งเสริมในสิ่งที่มีความพร้อมอยู่แล้ว

นะครับ คุณผู้ชมครับนี่แหละครับ
คือทั้งหมดเรื่องราวเกี่ยวกับรถในยุคนี้สมัยนี้
น้ำมันนั้นถ้ามีอยู่ขับได้ก็ลองดู
แต่ถ้าหากว่ามองหาทางเลือกใหม่ๆก็แบบนี้แหละครับ
เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่เรานำให้คุณผู้ชมดูในวันนี้